คุณผู้ชมที่เชียงใหม่ค่ะเขาบอกว่ามีเหตุสลด
แต่เป็นเหตุสลดที่ประหลาด เล่าเหตุสลดก่อน ค่ะ
แม่ลูกคู่หนึ่งจมน้ำเสียชีวิตในบ่อดินนะคะ
ลูกเนี่ยคือต้องนั่งรถเข็นวิวแชร์เพราะว่าไม่สามารถเดินได้
แต่ที่บอกว่ามันประหลาดก็คือปกติคนจมน้ำเนี่ย
กว่าจะลอยขึ้นมามันใช้เวลาเป็นวันเนอะ
แต่แม่ลูกคู่นี้ชั่วโมงครึ่งลอยขึ้นมาแล้ว
แล้วลักษณะคือไม่ได้มีการ มีเหตุจูงใจหรือมีคนผลัก
หรืออะไรยังไงคาดว่าอาจจะฆ่าตัวตายแต่เอ๊ะ
มันมีเรื่องราวแปลกเพราะไอ้บ่อน้ำตรงนี้มันเคยเป็นป่าช้าเก่า
มันก็เลยมีประเด็นเรื่องความเชื่อที่ชาวบ้านแถวนั้นเขาเชื่อกันมาอีก
เล่าทีละประเด็นนะคะดูจากที่เรื่องของเหตุสลดก่อนก็แล้วกัน
แพทย์เวรโรงพยาบาลสรรกำแพงแล้วก็กู้ภัยเทศบันห้วยทรายนะคะ
ลงพื้นที่หลังได้รับแจ้งเหตุว่าพบศพลอยน้ำเนี่ยค่ะสองศพขึ้นมาแบบนี้
อ่างเก็บน้ำหรือว่าบ่อดินท้ายหมู่บ้านที่บ้านดอยซิลในตำบลห้วยสาย
ไปถึงที่เกิดเหตุพบรถเข็นวิวแชร์จอดอยู่ที่ขอบอ่าง
รองเท้าแตะหนึ่งคู่ส่วนในบ่อดินก็มีศพผู้เสียชีวิตสองรายนะคะ
นอนเสียชีวิตคว่ำหน้าขึ้นอืดอยู่ รายแรกทราบชื่อคือนางสาวชฎาพรคำเขียว
อายุยี่สิบห้าปีค่ะรายนี้ก็คือมีอาการป่วยนะคะ
ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ต้องนั่งรถเข็นตลอดเวลา
สภาพศพอยู่ในน้ำนอนคว่ำหน้าห่างจากฝั่งประมาณหนึ่งเมตร
ศพที่สองอยู่ห่างจากฝั่งสองเมตรค่ะ
ทราบชื่อก็คือนางทองใบคำเขียววัยหกสิบห้าปี
แม่ของนางสาวชะดาพรศพแรกนี่แหละ
แต่ทีนี้ศพของคนแม่เนี่ยนางทองใบเนี่ยมีน้ำลายฟูมปากด้วย
เจ้าหน้าที่ก็งมศพทั้งคู่ขึ้นมานะคะสภาพเนี่ยสวมเสื้อผ้าเรียบร้อยเลย
เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวถุงเท้าแล้วก็เป็นชุดกันหนาวอะค่ะ
ตรวจสอบเบื้องต้นไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย
แต่อย่างที่บอกว่าศพแม่ก็คือนางทองใบเนี่ยมีน้ำลายฟูมปากด้วย
ก็เดี๋ยวต้องรอนิติเวศตรวจสอบอย่างละเอียดชนะสูตรอย่างละเอียด

อันนี้คือรถวิวแชร์ที่อยู่ที่ขอบอ่างที่เห็นแล้วก็มีรองเท้าแตะหนึ่งคู่อยู่ข้างๆนะคะ
คุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ค่ะ
ไปดูลักษณะอ่างเก็บน้ำเนี่ยมันเป็นอ่างเก็บน้ำที่รอบล้อมไปด้วยทุ่งนาของชาวบ้านแล้วก็ถนน
ขอบบ่อยังมีเครื่องเส้นไหว้วิญญาณผู้ตายเมื่อวานนี้วางอยู่เลยนะคะ
บ่อนี้เขาบอกว่าขุดมาได้ประมาณสี่สิบถึงห้าสิบปีแล้ว
กว้าง แปดสิบ เมตร ยาวประมาณ หนึ่งร้อย เมตร ลึกประมาณ ห้าถึงหก เมตรค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยก่อนที่จะขุดเป็นบ่อดินมันเป็นป่าช้าเก่าใครตายก็จะถูกนำมาฝังไว้ตรงนี้
กระทั่งหลายปีผ่านไปนะคะเขาก็เปลี่ยนเป็นพื้นที่ทำประโยชน์ให้ชาวบ้านเป็นพื้นที่ทำกินบ้าง
ก็เลยขุดเป็นสระน้ำเพื่อการเกษตรแล้วก็จะทำเป็นศูนย์กีฬา
เมื่อก่อนชาวบ้านเขาเล่านะบอกว่าไอ้ตรงเนี้ยมันมันเฮียนนะด้วยความที่เป็นป่าช้าเก่า
ชอบเห็นคนเดินไปเดินมารอบบ่อน้ำบ้างเห็นคนมานั่งตกปลายามค่ำคืนบ้าง
เห็นคนกระโดดน้ำลงมาจากต้นไม้บ้างแต่พอไปตรวจสอบดูแล้วเนี่ย
ไม่เห็นใครมาทำแบบนั้นไม่เห็นมีใครมากระโดดน้ำตกปลาหรืออะไรเลย
ชาวบ้านบางคนเขาก็เชื่อว่าเออหรือมันเป็นวิญญาณที่ถูกนำมาฝังที่ป่าชานี้หรือเปล่า
อันนี้ก็ยังเป็นข้อที่เขาพิสูจน์กันไม่ได้ก็เป็นความเชื่อของเขาอะนะคะ
ไปถามนายกิติพงศ์พักดีค่ะกู้ภัยห้วยทรายที่เป็นคนนำร่างผู้เสียชีวิตขึ้นมาเมื่อวานนี้เขาก็บอกว่า
ลักษณะการจมน้ำสองแม่ลูกมันแปลกมากนะอย่างที่บอกเวลาเจอศพจมน้ำเนี่ย
กว่าจะขึ้นอืดแล้วลอยขึ้นมาเนี่ยมันใช้เวลาเป็นวันอะ
แต่สองแม่ลูกคู่นี้จมน้ำไปแค่ชั่วโมงครึ่งเองลอยขึ้นมาแล้ว
แถมศพผู้เป็นแม่เนี่ยน้ำลายฟูมปากด้วย
ไม่แน่ใจว่ากินสารพิษกินยาฆ่าแมลงหรืออะไรหรือยาค่าย่าหรือเปล่า
ทีมข่าวเราเลยเดินรอบรอบอ่างเก็บน้ำดูไปเจอยาค่าย่าตกอยู่ด้วยนะคะ
แต่ก็ยังไม่แน่ใจนะว่าเป็นของใครมาทำตกเอาไว้หรือว่าผู้ตายกินก่อนที่จะกระโดดลงไปจริง
ก็ต้องรอผลชนสูตรจากนิติเวชนะคะ น้ำลายฟูปาก คนเป็นแม่ครับ คนลูกจะจะคว่ำหน้าลงครับ ส่วนแม่
ก็จะลอยคอนะครับ ไม่มีเลยครับตามหลักแล้วเวลาจมอะคนจมก็ต้องจมนะครับ มันประมาณวันหนึ่งกว่าจะขึ้นครับ แต่ไม่แค่ชั่วโมงประมาณสองชั่วโมงครับ ก็ลอยแล้วครับมีคนโดดจากต้นไม้ลงน้ำบ้างนะครับ ร่องรอยการถูกทำร้ายอะไรอย่างเงี้ย
มีคนนั่งตกปลาอะไรบ้างนะครับ

เราไปคุยกับนายอินเลยคำเขียวนะคะสามีของนางทองใบผู้ตายแล้วก็พ่อของนางสาวชดาพรผู้ตายอีกหนึ่งคนด้วย
เขาบอกว่าเชื่อว่าทั้งภรรยาและลูกเนี่ยคงจะกระโดดน้ำฆ่าตัวตาย
แต่ก็แปลกใจเหมือนที่กู้ภัยบอกนั่นแหละว่าจมแป๊บเดียวทำไมถึงลอยขึ้นมาแล้ว
แล้วก็สภาพศพก็น่าสงสัยที่ภรรยาเนี่ยน้ำลายฟูมปาก
เขาบอกว่าจริงภรรยามีอาการแปลกมาพักใหญ่แล้วนะ
เดือนที่แล้วเนี่ยภรรยามีอาการนอนไม่หลับกระสับกระส่ายก็พาไปหาผีย่าหม้อนึ่ง
ก็คือเหมือนกับร่างทรงอะค่ะผีย่าหมอนึ่งนะคะไปสอบถามอาการ
เขาก็บอกว่าภรรยาถูกผีอำผีตัวนั้นเนี่ยอยากกินลาบดิบอยากกินลูกชิ้น
เขากับภรรยาก็เลยทำพิธีนำอาหารมาเลี้ยงผีแต่มันก็ไม่ดีขึ้น
ไปขอสายศีลมาผูกข้อมือไปขอน้ำมนต์ไปทำหลายอย่างอะค่ะ
ก็เห็นว่าอาการภรรยาดีขึ้นแต่ก็ยังไม่ดีเท่าที่ควรไม่เป็นปกติ
เขาก็เลยเชื่อว่าหรือจริงจะเป็นเรื่องผีสาง
เหมือนมาหลอกหลอนตามรังความภรรยาเขาอยู่
กระซิบบอกว่าไปที่บ่อดินสิไปกระโดดน้ำสิอะไรแบบนี้หรือเปล่า
แต่เอาจริงนะพูดก็พูดตัวของเขาเองสามีก็บอกว่า
พูดก็พูดเถอะมันอาจจะเป็นไปได้แต่ผมก็ไม่คิดหรอกว่า
จะทำให้ภรรยากับลูกสาวผมตายได้
คิดว่าภรรยาน่าจะเครียดจากเรื่องโรคประจำตัวที่สะสม
แล้วก็อาจจะเป็นห่วงลูกด้วยอะไรด้วยเลยตัดสินใจคิดสั้นแบบนั้น
แต่หลังจากนี้ก็ต้องเอาวิญญาณไปลงขอนตามความเชื่อนะคะ
ก็คือไปเข้าทรงไปสอบถามดวงวิญญาณแหละว่าตายด้วยสาเหตุอะไรแบบไหน
อันนี้เป็นความเชื่อของชาวบ้านล้านนา
ตอนนั้นมัน นอนไม่หลับ เกือบเดือนนอนไม่หลับ
ผีอำนะ ผีมาบังคับไม่ให้หลับ อือ แล้วก็เขาอยากกินลาบกินลูกชิ้นกินอะไร
เราก็ซื้อมาเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง เลี้ยงตอนเย็นนะ
พอเลี้ยงเสร็จ ก็ เอาเอาฝ้ายนะ ฝ้ายชนมนต์เนี่ยมา มัดมือ
สระนั้นเป็นเป็นป่าช้าเก่า
พอพอแกเลยมาละพอแกเลยบ้านมาหน่อยหนึ่งมาเห็นอยู่ในบ้านก็บ่เห็นแกละเห็นแก
เลยเอิ้นออกไปว่าไปไหนแกบอกไปบ้านนอก
แล้วปกติก่อนหน้านี้เขาเคยแบบเข็นลูกไปเดินเล่นอะไรแบบนี้ไหมเคยไหม
หรือว่าเพิ่งเห็นครั้งนี้แหละครั้งนี้เป็นครั้งแรก
สางอะไรที่เขาบอกว่าเขาโดนผีอำเลี้ยงผีอะไรอย่างนี้เคยได้ยินมาก่อนไหม
เรื่องนี้ไม่ได้ยินเถอะเพราะแม่ไม่ได้ไปคุยกับแกเลยก่อนแกจะเป็นอี้นะ
นี่นะคะคนนี้คือชาวบ้านในพื้นที่เห็นผู้เสียชีวิตคือเดินเข็นวิวแชร์
แล้วก็เดินผ่านหน้าบ้านไปเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะ
ครอบครัวของผู้ตายได้ไปรับศพแล้วนะคะที่หน่วยรักษาศพโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
บรรยากาศเศร้าค่ะครอบครัวก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตของสองแม่ลูกนะคะ
ตำรวจก็สอบสวนพยานแวดล้อมคนเห็นเหตุการณ์ก็ยืนยันว่าผู้ตายเข็นวิวแชร์ของลูกสาว
ไปที่บ่อดินที่เกิดเหตุก็ยังคาดว่าน่าจะเป็นลักษณะของการฆ่าตัวตาย
เพราะว่านางทองใบป่วยด้วยโรคซึมเศร้ามาระยะหนึ่งแล้วนะคะ
ก็คาดว่าน่าจะเป็นสาเหตุนี้ส่วนเรื่องความเชื่อก็แล้วแต่ความเชื่อของคนในพื้นที่นะคะ